ง้อเท่าไหร่เมียก็ไม่ยอมกลับมาอยู่ด้วย
สุดท้ายบุกไปตามง้อเขาถึงบ้านของเมียกับสามีใหม่
โดนสามีใหม่ฟันกลับมาตายคาที่เลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ที่บ้านของสามีใหม่แล้วก็ภรรยาของผู้ตายค่ะ
คือช่วงเช้ามืดนะคะตำรวจสพเมืองสมุทรสาครได้รับแจ้งเหตุคนถูกฟันเสียชีวิต
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่งในซอยตาแก๊ป
ผู้ตายเนี่ยคือนายมานัดเติมสายทองนะคะ

สภาพศพคือมีแผลถูกฟันตั้งแต่ขมับซ้ายยาวมาจนถึงแก้มอะค่ะ
แล้วก็ที่แขนซ้ายอีกหนึ่งแผลใกล้ศพมีมีดดาบยาวห้าสิบเซนติเมตรตกอยู่ด้วย
ผู้ก่อเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
ผู้ก่อเหตุคือนายวงน้อยวรดิตค่ะ

นายมานัทผู้ตายเนี่ย เป็นอดีตสามีของเมียคนปัจจุบันของเขา
ซึ่งเขากับเมียคนนี้อยู่กินกันมาสิบกว่าปีแล้ว
และเขาเองก็เลี้ยงลูกติดของเมียซึ่งก็คือลูกของนายมานัดคนตายนั่นแหละ ครับ
เหมือนลูกของตัวเองเลย
ทีนี้นายมานัทเนี่ยเพิ่งจะพ้นโทษคดียาเสพติดออกมาได้สามเดือน

เท่ากับว่าพอนายมานะติดคุกไปปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปคบหากับ ภรรยาคนนี้
หลังจากที่นายมณัฐติดคุกไปแล้วก็อยู่กินกันมา
นายมณัฐพยายามตามง้อขอคืนดี

แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยนายมานัทบุกมาที่บ้านตอนตีสี่
เขย่าเขย่าประตูหน้าบ้านอยากจะเคลียร์ใจกับฝ่ายหญิง

นายวงน้อยคนก่อเหตุซึ่งเป็นสามีใหม่ออกมาเจอนายมณัฐพอดี

แล้วนายวงน้อยก็เลยชักมีดยาวห้าสิบเซนติเมตรออกมา
ฟันใส่หัวนายมานัทจนเสียชีวิตแล้วก็รอมอบตัวเนี่ยแหละค่ะ

ตั้งแต่นายมานัดพ้นโทษออกมาเนี่ยก็ตามมาราวีหาเรื่องตลอด
คือถ้าแค่มาง้อเนี่ยมันก็เรื่องหนึ่ง
แต่นี่ถึงขั้นมาโทรขู่ฆ่าคนทั้งครอบครัวแล้วก็ขู่ฆ่าลูกของตัวเองอะ
ที่ผ่านมาเขาก็บอกเขาพยายามเลี่ยงไม่เจอนายมณัฐมาตลอด
แต่สุดท้ายมันทนไม่ไหวเขาบอกว่าเขาต้องปกป้องคนในครอบครัว
เขาโทรขู่ฆ่าขู่ฆ่ามาตลอด
โทรขู่ประมาณแบบข่มขู่อะ
เก้าหนึ่ง ก็ยังไม่ทันอะไรแล้วก็มาเขาก็ทะเลาะกับลูกชาย
ผลักผู้ชายไป แล้วก็ สู้ไปเลย
เลือดไว้หมดแล้วนะคะซึ่งจุดที่นายมณัฐถูกฟันเนี่ยอยู่

เจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุซึ่งเป็นญาติของ
ภรรยาของนายวงน้อยคนก่อเหตุ
แล้วก็ภรรยาเก่าของนายมณัฐคนตายอะนะ
ก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยคนในบ้านนอนกันไปหมดแล้ว

พอออกมาดูก็เห็นนายมณัฐนอนล้มลงไปกับพื้นแล้ว
ส่วนนายวงน้อยก็นั่งร้องไห้รอมอบตัวอยู่
เรื่องที่นายมานัดมาคุกคามครอบครัวของอดีตเมียเนี่ย

ว่านายมณัฐต้องการจะตามอดีตเมียกลับไปอยู่ด้วยกัน
แต่นายวงน้อยคือเขาอยู่กินกันมาเป็นผัวเมียแล้วอะ
จริงนายวงน้อยเองก็พยายามเลี่ยงไม่อยากที่จะปะทะ
แต่วันเกิดเหตุนายมานัทบุกมาถึงบ้านก่อน เขานอนนอนไม่หลับทุกทุกคืนอะ โดนขู่ฆ่าอย่างนี้ใครนอนหลับนะเราก็ต้องกลัวมาตอนไหนอะไรถ้ามันไม่ตายคนก็ต้องตาย อืมพอไม่พอไม่ยอมไม่จบมันไม่ยอมจบไงนะ

ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนำไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
ซึ่งพี่สาวนายมณัฐเนี่ยเป็นคนมารับศพนะคะแล้วก็

คือครอบครัวญาติญาติเพื่อนสนิทก็มารอรับร่าง
เปิดโลงดูหน้าผู้ตายเป็นครั้งสุดท้ายอะค่ะ
พี่สาวเล่านะคะว่าน้องชายเนี่ยเพิ่งจะพ้นโทษคดียา
แล้วก็อาวุธปืนมาเมื่อประมาณสามเดือนที่แล้ว
ไม่ใช่ไม่รู้นะว่าเมียไปมีสามีใหม่แล้ว
ก็รู้มาตลอดสิบปี
แต่ด้วยความที่รักเมียมาก
เพราะว่ามีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นลูกชายลูกชายอายุสิบหกปีแล้วค่ะ
พอออกมาปุ๊บก็พยายามตามง้อตลอดเลย
พี่สาวก็ยอมรับนะคะว่าน้องชายเคยไปขู่ฆ่ายกครัวเขาจริง
แต่ก็ไม่ได้คิดจะลงมือก่อเหตุตามที่พูดหรอก
ก็คือแค่ขู่เพราะว่าอยากที่จะให้เมียกลับมาคืนดีด้วยเฉย
ส่วนตัวเคยเตือนน้องแล้วบอกน้องแล้วว่าคนรักกัน

ในเมื่ออีกฝ่ายเขาไปเลือกคนอื่นแล้วเนี่ยเราก็ต้องถอยออกมา
แต่น้องไม่ฟังจริงแล้วมันก็เลยเกิดเรื่องขึ้น
เรื่องนี้ครอบครัวยอมรับผิดในสิ่งที่น้องทำ
ส่วนเรื่องทางคดีก็ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการสอบสวนดำเนินคดีไป
และขอไม่พูดถึงประเด็นอดีตน้องสะพ้ายค่ะ
ความคืบหน้าทางคดีนะคะตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วเดี๋ยวจะมีการสอบปากคำนายวงน้อยคนก่อเหตุอีกครั้ง
ก่อนจะนำตัวไปฝากขังศาลจังหวัดสมุทรสาครค่ะ